ช่วงเช้าที่ผ่านมายังพบว่าหลายจุดในเทศบาลเมืองน่านนั้น
ยังคงมีระดับน้ำสูงกว่าสองเมตรกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ
ในขณะที่บรรยากาศตลาดสดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ข้างที่จะเงียบเหงาเลยทีเดียวเพราะว่าน้ำนั้นได้ท่วมเข้าตามซอกตามซอยต่าง
บรรยากาศล่าสุดเป็นอย่างไรเราจะไปติดตามบรรยากาศที่เทศบาลเมืองน่านนะครับ
กับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีคุณสรอัตระวิรังศรีอรุณ
ตอนนี้รายงานสดเตรียมพร้อมที่จะ
ทีมข่าวได้เข้าสำรวจปริมาณน้ำภายในเขตเทศบาลเมืองน่าน
ซึ่งก็พบว่าหลายจุดนะครับยังคงมีน้ำท่วมขัง
โดยเฉพาะบริเวณย่านการค้าและสถานที่สำคัญ
เนื่องจากตลอดทั้งคืนที่ผ่านมานะครับได้มีมวลน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ
วนน้ำที่ยังคงท่วมขังในหลายพื้นที่โดยเฉพาะตลาดสด
ซึ่งถือว่าเป็นย่านการค้าที่ทุกเช้าจะมีพ่อค้าแม่ค้านำอาหารสด
พืชผักสวนครัวออกมาวางจำหน่าย
แต่เช้าวันนี้นะครับกลับพบว่าเงียบเหงา
ซึ่งเป็นผลมาจากตลอดทั้งคืนที่ผ่านมา
น้ำจากแม่น้ำน่านและลำน้ำสาขายังคงไหลเข้าสู่เทศบาลเมืองน่านอย่างต่อเนื่อง

ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมามวลน้ำได้เอ่อเข้าท่วมภายในเรือนจำ
จนทำให้ต้องมีการเตรียมแผนอบพยพผู้ต้องขัง
กระจายไปยังเรือนจำในจังหวัดแพร่และจังหวัดลำปาง

โดยเกรงว่ามวลน้ำจะท่วมสูงเหมือนกับปี สองพันห้าร้อย

ซึ่งจะต้องมีการตัดกระแสไฟฟ้าทั้งหมด
เกรงว่าอาจจะเกิดความวุ่นวายขึ้น
จากการสอบถามนายกเทศบาลขออภัยครับจากการสอบถามนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองน่าน
ซึ่งได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์เมื่อช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมา
ก็ระบุนะครับว่าพื้นที่ในเขตเทศบาลเมืองน่าน
ขณะนี้ถูกน้ำท่วมแล้ว สิบเจ็ด ชุมชน
และกำลังมีแนวโน้มที่จะเพิ่มเป็น ยี่สิบสาม ชุมชน
โดยขณะนี้ได้ปิดประตูระบายน้ำทุกบาน

เพื่อให้ประชาชนได้มีเวลาย้ายเข้าของ
แต่ขณะนี้นะครับก็ยังมีบางจุดก็ยังสร้างไม่แล้วเสร็จนะครับ
จึงทำให้ยังมีน้ำไหลเข้าสู่เทศบาลเมืองน่านอย่างต่อเนื่องครับ น้ำกำลังขึ้นอยู่นะครับแล้วก็สถานการณ์เนี่ยถือว่ารุนแรงในรอบรอบห้าปีสิบปีและห้าสิบปีซึ่งสถานการณ์นี้ใกล้เคียงกันหมดเลยนะครับประมาณแปดเมตร สามสิบ สี่ สามสิบห้าเซนติเมตรซึ่งระดับนี้
แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ก็อยู่ใกล้เคียงนี้ และสถานนี้ต้องถือว่าเป็นสถานการณ์ที่น้ำท่วมสูงสุดในรอบรอบรอบหลายๆปี
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องประชาชนจะได้รับผลกระทบค่อนข้างมากนะครับ
แต่ว่าทางเทศบาลเองก็พยายามประคอง
เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้มีเวลาเก็บของ

จังหวัดน่านได้ประกาศพื้นที่ภัยพิบัติน้ำป่าไหลหลากแล้ว

แก่อำเภอเมืองอำเภอภูเพียงอำเภอท่าวังผาอำเภอปัวอำเภอสันติศุกร์

จำนวนหกสิบห้าหมู่บ้านกว่า หนึ่งพัน หลังคาเรือน
และมีผู้เสียชีวิตแล้วหนึ่งคนนะครับ
เนื่องจากประสบเหตุน้ำท่วมเมื่อวานที่ผ่านมา
ซึ่งทีมข่าวก็ยังคงเกาะติดสถานการณ์
และจะรายงานให้ทราบในทุกช่วงข่าวต่อไปครับ
สราชละวิหลังศรีอรุณ ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากเทศบาลเมืองน่านครับ
ขอบคุณครับและนี่คือบรรยากาศสดนะครับ

ทีเดียวใครที่จะเดินทางสัญจรไป
ยังบริเวณนางกล่าวคงจะต้องวางแผนกันดีๆ

ต้องเฝ้าตรวจสอบสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่องด้วย

มีน้ำท่วมเกิดขึ้นในพื้นที่แล้วนะครับและนอกจากนี้เองยังมีการประกาศเตือนนะครับว่า
พื้นที่ต่างเหล่านี้ต้องระวังเรื่องของน้ำป่าไหลหลากรวมไปถึงดินถล่ม
ต่อเนื่องไปจนถึงวันพรุ่งนี้นะครับโดยเพราะว่ามีหลายจุดดังต่อไปนี้นะครับ
จุดแรกก็คือในบริเวณอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก จุดที่สองอำเภอบ้านโคกจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ
จุดที่ สาม อยู่ที่บริเวณจังหวัดแพร่ก็คืออำเภอร้องกวาง แล้วก็อำเภอสองนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับคงต้องเฝ้าตรวจสอบเรื่องของภัยทางธรรมชาติ
การช่วยเหลือต่างตอนนี้กำลังส่งไปที่จุดดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง
หลังจากนี้ครับมีการคาดการณ์นะครับว่าสถานการณ์ฝนในบริเวณดังกล่าวนั้น
มีแนวโน้มที่จะกระจายตัวน้อยลงกว่าวันสองวันที่ผ่านมานะครับ
เพราะว่าจากการตรวจสอบจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
ถึงแม้ว่าตอนนี้เองเนี่ยนะครับบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยจะยังคงได้รับปัจจัยสำคัญที่
เหนียวนำทำให้เกิดฝนบริเวณดังกล่าวอย่างร่องมรสุมอยู่นะครับ
แต่ว่าตอนนี้มีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำหย่อมหนึ่งเกิดขึ้นนะครับ
ความกดอากาศต่ำนี้ก่อตัวบริเวณชายฝั่งทางที่ตะวันออกของประเทศจีนตอนล่างมีขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะครับ
จึงเป็นหย่อมความกดอากาศที่สามารถให้จะเหนียวนำแล้วก็ดูดเอากลุ่มฝนที่ปกคลุมในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยเข้าสู่หย่อมนี้
ดูดเอากลุ่มฝนนั้นเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำนะครับจะทำให้ฝนนั้นลดลง
แต่ว่ายังคงมีตกหนาแน่นนะครับโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันออกของประเทศไทย
ในพื้นที่ภาคอีสานฝั่งตะวันออกภาคอีสานตอนบนภาคอีสานฝั่งตะวันออก
อกจากนี้ช่วงเย็นครับยังคงมีโอกาสก่อตัวของกลุ่มฝนในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทย
รวมถึงพื้นที่กรุงเทพมหานครด้วยนะครับ
ใครที่จะใช้ชีวิตในช่วงเรียกเวลาดังกล่าวต้องเฝ้าตรวจสอบสถานการณ์ดูฟ้าดูฝนด้วย
ทีนี้มาดูเรื่องของคลื่นลมกันบ้างนะครับ
ตอนนี้ปัจจัยสำคัญยังคงเป็นปัจจัยเดิม
ก็คือเรื่องของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ยังคงพัดปกกลุ่มบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยอย่างต่อเนื่องนะครับ
ยังคงเหนียวนำทำให้คลื่นบริเวณดังกล่าวนั้นยังคงมีความรุนแรง
คลื่นนั้นสูงประมาณ สองถึงสี่ เมตร
ต้องระวังแบบนี้ไปจนถึงวันที่ สิบเก้า สิงหาคมครับ
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ
จากการตรวจสอบและการคาดการณ์ถ้าหากเปรียบเทียบกับเมื่อวานี้
โอกาสการเกิดฝนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
มีโอกาสตกเยอะกว่าเมื่อวานนี้นะครับ
โอกาสการตกก็คือช่วงบ่ายแก่เป็นต้นไปนะครับ

และมีโอกาสตกกระจายตัวปล่อยในหลายจุดหลายพื้นที่

นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นหลังจากนี้
เป็นต้นไปที่ยังคงต้องติดตามแล้วก็เฝ้าตรวจสอบอย่างต่อเนื่อง
และสามารถให้จะติดตามได้ทุกช่วงข่าวที่นี่นะครับ
ไทยรัฐทีวีผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ